ดูพี่น้องคู่นี้นะครับเป็นชาวกำแพงเพชร
แต่ดูครอบครัวเขา อยู่กันอย่างยากลำบากคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศงานศพ
นางสาวนิพาพรดวงแก้วหรือว่ากวางอายุสิบเจ็ด
แล้วก็นางสาวนพัศกรดวงแก้วหรือว่าฝนอายุสิบหกนะครับ
สาวนพศรพุทธเสนอายุห้าสิบสี่ปีเป็นแม่
นี่คือวัดหนองเตาอิดนะครับที่โกสัมพี
อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
แม่เสียชีวิตด้วยไทรอยด์เป็นพิษ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้ก็เป็นการชาปนกิจนะครับ
จัดอย่างเรียบง่ายนะครับเพราะว่าต้องไปยืมเงินเขามาจัด
ชาวบ้านเล่าบอกว่ากวางกับฝนในชีวิตน่าสงสารนะครับ
ยากจนอยู่กับแม่แล้วไปดูสภาพบ้านนะฮะ
ไปดูสภาพบ้านบ้านเก่าสุดโทรมนะครับ
คือมีปู่ที่ป่วยติดเตียงด้วยบางทีต้องหยุดเรียนนะครับ
พาปู่ไปหาหมอบ้างส่วนพ่อก็ไปทำงานรับจ้างต่างจังหวัด

ผู้สื่อข่าวนะครับไปที่บ้านของพี่น้องคู่นี้
บ้านสังกษีนะครับ สังกษีเก่าใช่ดูดิ
เก่าเชียวนะครับเอามากั้นเอาไว้
มีรูเพียบเลยนะครับ
เสาบ้านก็ซุดแล้วที่นอนก็เก่า
ห้องน้ำก็อยู่หลังบ้านผูพังประตูชำรุดไม่มีหลังคา
นะครับย่าเต็มไปหมดฮะต้องอยู่ตรงนี้แหละ
ในปั้มอะนี่ครับนี่ห้องน้ำนะ
นี่ห้องน้ำคุณผู้ชมนะครับ
ข้างบนเนี่ยเปิดโล่งนะนะครับ
เอาสังสีเก่ามาล้อมไว้เฉยบางตาน้ำแข็ง
เป็นเด็กสาว เออโตเป็นสาวแล้วนะลูก
ปั้มดวงแก้วคนเป็นพ่อบอกเสร็จงานศพผมก็ต้องไปทำงาน
เพราะว่าต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่จัดงานศพให้เมียไป

ในเดียวดวงแก้วนะครับให้ดูแล
ยืนยันว่าเขาจะส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือจนสำเร็จ
ซึ่งลูกก็ตั้งใจเรียนดีมาตลอด
ผู้สื่อข่าวประสานไปที่พมจังหวัดนะฮะ
บ้านพักเด็กพมจังหวัดกำแพงเพชร
ให้มาตรวจสอบแล้วก็มาดูแนวทางในการให้ความช่วยเหลือหน่อย
เพื่อรับความช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป
สำหรับท่านที่นะครับมีทุนทรัพย์เห็นว่านะครับ
จะช่วยเหลือครอบครัวนี้ไม่ว่าจะชีวิตความเป็นอยู่
หรือว่าเรื่องของการศึกษาของหลานสาวทั้งสองคนนี้

ห้องน้ำทำก่อนกำลังโตเป็นสาวเลย
บัญชีชื่อบัญชีอยู่หน้าจอแล้วนะครับ
เป็นการเปิดบัญชีร่วมกันนะครับ
มีชื่อของนางสาวนพัศกร
มีคุณบุญยงเชียงปานคนนี้เป็นใครอะ
เป็นสมาชิกอบตโกสัมภีร์นะครับ
แล้วก็มีนายเดียวเป็นลุงนะครับ
ต้องมาช่วยกันดูแลเงินที่นะครับ